อย่างที่บอกกันวันนี้ค่ะเป็นวันเริ่มต้นวันแรกของการกินเจเนี่ยนะคะ
แต่ว่าบรรยากาศการกินเจปีนี้เดี๋ยวเราพาไปสำรวจตลาด
แล้วก็ไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะไปสอบถามจากพ่อค้าแม่ค้า
คือเขาก็บอกว่าเอาจริงเรื่องของการขายผักปีนี้
พวกผักต่างในราคามันสูงขึ้นที่ราคามันสูงขึ้นส่วนหนึ่ง
เพราะน้ำท่วมด้วยพอน้ำท่วมผักบางอย่างมันก็ไม่ออกค่ะ
มันก็ไม่แตกยอดอย่างผักบุ้งพาไปสำรวจตรวจสอบที่ตลาดนะคะ
พาไปที่กำแพงเพชรค่ะนี่เห็นผักบุ้งแบบนี้
อันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ไปเจอกับเกษตรกรที่ปลูกผักบุ้งคุณนินเนตรมหานนท์เนี่ยนะคะก็ให้
ลูกหลานเนี่ยช่วยกันจัดผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งไปตัดมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็มัดมัดมัดเป็นกำๆแบบนี้ค่ะแล้วจะส่งผักบุ้งเนี่ยนะไปให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายผักในตลาดศูนย์การค้าที่จังหวัดกำแพงเพชร
โดยไปคุยกับคุณนินเนธบอกว่าปกติแล้วจะไปตัดผักบุ้งตั้งแต่ดึก
ทีนี้ตอนกลางคืนก็เอากลับมาที่บ้านค่ะมาตัดมาล่างมาทำความสะอาด
พอเช้าปั๊บเนี่ยทุกคนในครอบครัวนะจะช่วยกันมัดผักบุ้งเป็นกำ
เพื่อเตรียมนำไปขายส่งและปกติเนี่ยยอดที่สั่งมาประจำเลยคุณผู้ชม
อยู่ที่ประมาณพันกรัมช่วงนี้เป็นช่วงกินเจยอดสั่งก็เพิ่มขึ้นเยอะนะ
เป็นเท่าตัวเกือบสองพันกรัมอะค่ะแต่มันไม่สามารถส่งผลผลิตได้ไง
เพราะอะไรผักบุ้งไม่แตกยอดเนื่องจากช่วงนี้ที่กำแพงเพชรเองฝนก็ตก
แล้วน้ำท่วมด้วยระดับน้ำในแปลงนาผักบุ้งเนี่ยมันก็สูง
แล้วรากผักบุ้งก็ดูดธาตุอาหารจากดินได้น้อยพอธาตุอาหารมันน้อย
มันไม่บำรุงได้ดีผักบุ้งก็ไม่แตกยอดผลผลิตก็ไม่เพียงพอสิคะ
เขาบอกว่าไม่รู้จะเอาจากไหนมาส่งให้กับแม่ค้าในตลาดนะคะ
แล้วก็เลยทำให้ราคาผักบุ้งหน้าแผงอาจจะปรับสูงขึ้น
แต่ว่าก็ยังขายส่งอยู่นะเขายังขายในราคากรัมละห้าบาทเหมือนเดิม
แม้ว่าต้นทุนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเอ่ยราคาน้ำมันในการขนส่งเอ่ย
มันจะเพิ่มสูงขึ้นก็ตามนะคะนี่คือบรรยากาศที่กำแพงเพชร
ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่ชัยนาธกันหน่อยค่ะ
ร้านขายอาหารช่วงกินเจที่ชัยนาฏแบบนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างคึกคักนะคะ
มีชาวบ้านเนี่ยมาซื้ออาหารเจอาหารสำเร็จรูปแบบถุงเนี่ย
กลับไปกินที่บ้านตั้งแต่เช้ามืดเลยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ตักอาหารใส่ถุงขายกันมือระวิงเลยนะคะ
พ่อค้าที่เขาขายอาหารเจก็บอกว่ากินเจปีนี้มันก็ถ้าเกิดในพื้นที่ชัยนาธนะ
ถือว่าคึกคักไม่แพ้ปีที่ผ่านมาลูกค้าเนี่ยมารอซื้ออาหารตั้งแต่เช้ามืด
ร้านก็จะขายแบบนี้ค่ะตั้งแต่เช้ามืดไปจนถึงช่วงเย็นเลย
แม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมผักเผือกต่างๆเนี่ยมันอาจจะขยับราคาเพิ่มขึ้น
แต่ร้านเขาบอกว่าไม่ปรับราคาขายนะเคยขายถุงละยี่สิบ สามสิบยังไงปีนี้ก็ขายอย่างนั้น
แล้วอาหารเนี่ยก็มีให้เลือกแบบหลากหลายเลยค่ะ จับฉ่ายเอยโปรตีนเกษตรมีหมูยอเจปอเปี๊ยะทอดผัดกะเพราขนมจีนหมี่ซั่ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศความคึกคักที่ตัวเมืองชัยนาทนะคะ